ส่วนชาวบ้านที่จังหวัดศรีสะเกดค่ะ
ได้ซองผ้าป่ามีคนเอาซองผ้าป่ามาแจกจ่ายครับ

แต่ซองผ้าป่านี้คนที่ได้รับซอง

ยัง มีเงิน อยู่ใน ซองผ้าป่างงมากแล้ว เงินมายังไงอะ
ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ได้รับแจกจากบุคคลบุคคลหนึ่ง
คล้ายกับเป็นหัวคะแนนของพักการเมืองหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ
ซองผ้าป่าเจ้าภาพคือ
คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจของโรงพักในพื้นที่
ตำบลกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อจัดตั้งกองทุนสวัสดิการตำรวจ

เออแต่หน้าซองเขาเขียนมาแบบนั้นจริงๆนะครับเนี่ย
นี่นะคะซองผ้าป่าเนี่ยระบุว่า
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี
เพื่อสร้างห้องผู้ป่วยสงอาภาษณ์และอาคารแยกโรค
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในตำบลหนองใหญ่อำเภอเมืองจันทร์

ชาวบ้านก็งงค่ะชาวบ้านก็อ้าวได้ซองมา
เราที่เป็นคนจะต้องเอาเงินใส่ซองไม่ใช่หรือ
ทำไมให้ซองมาพร้อมกับเงิน
ชาวบ้านเลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์นะคะแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้ว่าเนี่ย
มีแบงค์ห้าร้อยจริงๆแล้วก็มีข้อความบอกว่า
ใครยักยอกซองผ้าป่าระวังติดคุกนะคะ สองสาม
วัดนี้คงได้เงินสองสามวันนี้คงได้คนเยอะ
มีแต่ซองซองละห้าร้อย นี่ค่ะ เงินน่ะก็อยากได้ อยากได้อะไรเงินน่ะ ครับ
แต่แบร์ไม่กล้าเอาเลยไม่กล้ารับเลย

มันแปลกจริงนะน้องคิงเนาะ คือชาวเน็ตไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยอะค่ะ ครับ
บอกว่าเอาเรื่องบุญมาอ้างเพื่อทำบาปนึกออกป่ะ

เอาความการทำบุญมาอ้างเพื่อที่จะทำบาปทำผิดกฎหมาย
เป็นซองทำบุญแต่ข้างในใส่เงินมาซึ่งเงินนั้นไม่รู้มาจากไหนนะฮะ
มีชาวบ้านรายหนึ่งให้ข้อมูลว่าซองผ้าป่านี้นะคะ
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอเมืองจันทร์อำเภอห้วยทับทัน
ซองผ้าป่าทุกซองปิดผนึกนะคะ
พอแกะออกมามีแบงค์ห้าร้อยจริงค่ะมีทุกซองเลยนะคะ
ซองละห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ
ชาวบ้านก็เลยกลัวว่ามันเป็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในรูปแบบของการเอาเงินใส่ซองผ้าป่ามาหรือเปล่า
ล่าสุดทางเจ้าของคลิปพร้อมกับทนายความเอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสภ.อุทุมพรพิสัยค่ะ
ก็น่าจะเป็นการทุจริตในเรื่องของการหาเสียง
ในการซื้อเสียงของชาวบ้านด้วยนะคะ
ก็บอ กว่า ไม่รู้ ว่าซองผ้าป่า นี้มันมายัง ไง ที่ผู้ไม่หวังดีทางการเมืองแต่ละขั้วอะไร ต่างๆ นะครับ

มีคนนำซองทำบุญไปใช้ผิดประเภทหรือเปล่า
เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน ฟัง เสียง ท่านผู้กำกับดู นะคะ เราก็คาดเดาไม่ได้ ตอนนี้ ก็ลง พื้นที่ หา เขามีเจตนาบริสุทธิ์มาแต่ต้นที่จะทำเพราะเขาจะหมดวาระในเดือนมิถุนายนนี่เอง เราต้องการตั้งกองทุนเป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกไว้นะครับเพื่อ ให้ตำรวจและชาวบ้านที่เดือดร้อนอะไรในใช้จ่ายประโยชน์ส่วนนี้นะครับ ก็ใครเอาไปโยงกับการเมืองก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะทำอย่างยิ่ง
นะครับมันมีการทำให้พตรด้วยเสียหายด้วยหน่วยงานโรงพักเราซึ่งเรา
ตำรวจเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไม่ได้ไปแจกจ่ายอะไรเลย
นะครับ ตรงนี้นะครับ อืมในซองเขียนว่าเดี๋ยวจะทำบุญกัน ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับ
นี่วันที่ สิบสาม พฤษภาเอง ทำไมรีบแจกจัง
ตำรวจเขาบอกแล้วว่ามีเวลาเดี๋ยวรอหลังเลือกตั้งค่อยแจกก็ได้
แล้วใครเอาซองไปเนี่ย ฝากตรวจสอบด้วยครับ งงเลย
ไปดูบรรยากาศการเตรียมพร้อมสำหรับการจัดเลือกตั้งพรุ่งนี้ สิบสี่ พฤษภาคม
การรับหีบบัตรวัสดุอุปกรณ์ครับไปที่ปราจีนกันก่อนเลยก็แล้วกันครับ

คณะกรรมการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งหรือว่ากปน.
ไปรับหีบบัตรและตรวจรับวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้ง
นี่คือบรรยากาศที่ห้องประชุมใหญ่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ประธานกรกตครับประธานอิทธิพรบุญประคอง
เดินทางไปตรวจความเรียบร้อยด้วยตัวเองเลยครับ
แล้วก็บอกว่าการรับวัสดุอุปกรณ์วันนี้เรียบร้อยดี
มีกปนมาช่วยทำงาน แปดพัน ถึง เก้าพัน คนนี่ครับคุณอิทธิพร
และเท่าที่ตรวจดูแล้วเนี่ย หน่วยแรกจุดแรกทำงานดีมีประสิทธิภาพรวดเร็ว
พรุ่งนี้ปัญหาเรื่องฝนเพราะว่าพายุเข้าช่วงนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าตกจริงเดี๋ยวคงต้องดูแนวทางเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งครับ
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค สาม
ตำบลจอหออำเภอเมืองกปนพื้นที่เขตสองทยอยเดินทางมารอรับหีบบัตรเลือกตั้งนะคะ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าตรวจเช็คตามคู่มือแล้วก็รับไป
ส่วนเขตเลือกตั้งที่ แปด ที่อำเภอพิมายค่ะกปนก็เข้ารับที่หอประชุมอำเภอพิมาย
แบ่งการรับเป็น สาม ช่วงเวลาเพื่อลดความแออัดนะคะ
เขตนี้มีถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน่วย
ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดค่ะพันตำรวจโทรพีพงศ์จิรพัฒนาลักษณ์
บอกว่ากกตกำชับไปยังกปนให้ติดตามเรื่องของสภาพอากาศ
เหมือนที่น้องคิงบอกจะมีพายุฤดูร้อนใช่ไหมคะ
ถ้ามันกระทบอาจจะต้องหยุดการลงคะแนนชั่วคราว
ถ้ากระทบมากนะ อาจจะนะคะ
หรืออาจจะต้อง ขยับเรื่องของสถานที่นับคะแนน
ย้ายไปในที่ที่ไม่เปียกฝนไม่โดนกับพายุอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็มีการส่งชุดเคลื่อนที่เร็วไปตรวจหาเบาะแสนะคะ
เพราะว่ามีรายงานเรื่องของการซื้อเสียงในพื้นที่ ห้าหก เขตแน่
เป็นเขตที่มีการแข่งขันสูงอะค่ะ
ส่วนลงใต้ไปที่พังงาครับกปนเขตเลือกตั้งที่สอง สี่
อำเภอครับตะกัวป่าคุระบุรีกระโปรงและท้ายเหมือง
ทยอยเข้ารับหีบบัตรแล้วก็ไปตรวจสอบความเรียบร้อย
สาราประชาคมหลังใหม่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
นี่นะฮะบรรยากาศก็เรียบร้อยดีครับ
บุรีรำค่ะกปนสองร้อยห้าสิบสองหน่วยเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง
ไปทยอยนะคะรับอุปกรณ์ต่างที่หอประชุมที่ว่าการ
อำเภอเมืองบุรีรำมีตำรวจมีอศคอยดูความปลอดภัย
แล้วก็นำไปเก็บรักษาในสถานที่ที่ปลอดภัย
ของแต่ละหน่วยเลือกตั้งดูแลกันอย่างเข้มงวด

หนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับ
ทยอยเข้ารับอุปกรณ์ต่างหน้าลานจอดรถ

แล้วก็มีการตรวจสอบบัตรเลือกตั้งซองอุปกรณ์
จำนวนรายชื่อประชาชนให้ครบถ้วนและถูกต้องนั่นเองครับ